เอาไปต่อค่ะข่าวนี้เหมือนจะได้กลิ่นคนมีความรัก

พี่เอพระสินเออจำกันได้ไหม
หล่อล่ำรอยสักแบบเต็มหลังเต็มแขนเนี่ยพี่เอเลยนะคะ
แล้วกำลังจะมีผลงานกับแสดงไทยรัฐกับไทยรัฐด้วยนะฮะ
ชื่อเป็นซีรีส์ว่าสิรานีที่รักตอนวงเวียนบาป
เป็นผู้ชายอีกหนึ่งคนที่อยู่ในลิสต์ที่ดิฉันบอกว่า
ในละครของพี่เอนี่นะอาจจะดูแรงค่ะ
แต่ว่าชีวิตจริงตรงกันข้ามแบบสุด
ตอนนี้พี่เอคนนี้นะกำลังเปิดใจให้กับน้องบุ๊กนิชารี
บุ๊กคือใครน้องบุ๊กเป็นสาวสวยดีกรีเพศรัชกรค่ะ
พี่เอเขาก็ตอบแบบอ้อมแอ้มมาบอกว่าน้องบุ๊กนี่แหละที่แวะมาเคาะประตูหัวใจพี่เอ
อายุอนามห่างกันเท่าไหร่ขยี้ตาฟังตัวเลขกันดี

เราก็ถามว่ามันมีเรื่องช่องว่างระหว่างวัยอะไรยังไงไหม
พี่เอบอกมันก็พอมีแหละแต่ก็พยายามจะปรับจูนกันไป
แล้วก็จากที่ไปร่วมทริปกับน้องเลโก้ลูกชายพี่เอเนาะ
ลูกชายพี่เอก็แฮปปี้มากคุณเพศัตริย์ไม่ธรรมดาลูกนี้นะ
ส่วนภรรยาเก่าน้องแตงกวาเนี่ยเป็นยังไงตอนนี้

แตงกวาก็รับรู้เรื่องนี้เหมือนกันให้กำลังใจซึ่งกันและกันค่ะ
ความสัมพันธ์ตอนนี้ถามว่าพี่เอกับคุณเพศรัชกรนี่นะคะใช้คำว่าคนรักได้หรือยัง
ฟังคำตอบจากพี่เอกันเลยค่ะทะเลเขาหวานอยู่นะ
ยังไม่เป็นแฟนนะครับคิดว่าคิดว่าเป็นแฟนกันเร็วก็บางทีมันก็มีปัญหาเร็ว
ก็คือเรียนรู้ไปก่อนก็ดูแลกันดีนะฮะในช่วงที่ใช้เวลาด้วยกัน
แต่บางครั้งเนี่ยความเป็นตัวของตัวเองในในเจนผมเป็นเจน เก้าสิบ
กว่าเขาจบด้วยดีแล้วก็เป็นเพื่อนกันแล้วก็ต่างคนเป็นพ่อแม่เลี้ยงน้องเลโก้ได้ดีมากๆครั้นจะมีความรักครั้งใหม่ทุกคน happy สนับสนุน ทางเราก็เชียร์ค่ะ ค่ะเห็นพี่มีความสุขบันเทิงไทยรัฐก็มีความสุขไปด้วยนะ